ผู้ชมครับที่จังหวัดเลยนะไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดเลยผู้ชายคนหนึ่ง ของง้อคืนดีภรรยาง้อไม่สำเร็จ
ก็เลยประชดด้วยการถ่ายคลิปใช้เข็มขัดรัดคอลูกแล้วส่งไปให้ภรรยานะฮะ
คือกะว่าภรรยาจะคืนดีประมาณอย่างนั้น ค่ะ
นี่เป็นพ่อแท้นะครับที่ทำกับลูกนะครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอท่าลีจังหวัดเลยนะครับ
คือตำรวจสพเมืองเลยได้รับแจ้งจากทางหญิงสาวคนหนึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปี เธอเป็นชาวลาวนะครับ
สมมุติว่าชื่อสมหมายกันแล้วกันบอกขอให้ไปช่วยเหลือลูกชายหน่อย
อายุหนึ่งขวบ ซึ่งอยู่ที่ห้องเช่านะครับ กับพ่อของเด็กในซอยตรอกไก่ ที่พื้นที่ตำบลกุดป่องอำเภอเมืองเลย
ลูกชายเนี่ยถูกสามีที่ชื่อว่าในเซิงอายุ ยี่สิบแปด เป็นชาวลาวเหมือนกัน ทำร้ายด้วยการเอาเข็มขัดรัดคอแล้วถ่ายคลิปส่งมาให้เธอดู
พร้อมกับมีข้อความบอกว่าจะมาหาไหมถ้าไม่มาจะทำร้ายลูกนี่ฮะ
แล้วบอกจะเอายาเนี่ยให้กินด้วย ไม่รู้ว่ายาอะไรนี่เขาขู่ไปทางภรรยาเขา
สพเมืองเลยกับชุดสายฟ้าก็เลยไปที่ห้องเช่าแห่งนั้นนะครับ เจอในเซิงอยู่กับลูกชายอายุหนึ่งขวบ
อีกคนนึงเป็นลูกชายอายุห้าขวบ พร้อมกับข้าวของนี่กระจายเต็มพื้นไปหมด
ก็ไปคุมตัวมาดำเนินคดี วันนี้สพเมืองเลยก็ให้ทั้งพ่อทั้งแม่ของเด็กเนี่ย
สอบปากคำเพิ่มเติมนะครับ แม่เด็กบอกว่าอยู่กินกับสามีคนนี้มานานสิบปี
เลิกกันไปสามเดือนที่เลิกเพราะว่าสามีติดพนันออนไลน์
แล้วก็ตบตีเธอกับลูกด้วย พอเลิกกันไปเธอเอาลูกไปเลี้ยงอยู่กับป้าที่อำเภอท่าลี่
จนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้เนี่ยช่วงเที่ยงเนี่ย
ในเซิงสามีขี่จักรยานยนต์มารับลูกคนโตไปอยู่ที่หอพักที่เมืองเลยที่ตัวอำเภอ
แล้วก็ขี่รถมาอีกรอบนึงมาเอาลูกคนเล็กไปอีก
พร้อมกับพยายามง้อขอคืนดีกับเธอแต่เธอปฏิเสธ
เย็นเมื่อวานนี้สามีส่งคลิปมา เป็นคลิปทำร้ายลูก
เธอเห็นเธอบอกเธอรีบแจ้งตำรวจเลยนะครับ บอกทำใจไม่ได้ที่ลูกแท้มาโดนพ่อทำแบบนี้
เห็นแล้วสงสารลูกมาก แล้วที่ให้ปากคำกับตำรวจวันนี้
ยืนยันบอกยังไงก็เลิกอย่างเด็ดขาดนะครับขอหย่าอย่างเด็ดขาดด้วย
ส่วนลูกสองคนเธอจะเลี้ยงเองไม่ให้มายุ่งอีก
มาที่เมืองเลยค่ะ
แล้วเขาก็ โทรไปหา รู้สึกแย่ค่ะแล้วก็ มันน้ำตาร่วงออกมา แล้ว ปกติแล้วพ่อเขาเนี่ยทำร้ายลูกบ่อย
ก็ทำอยู่นะคะ ทำแต่ก็ไม่แรงเท่าค่ะ
ตำรวจคุมตัวผู้ชายที่ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับ
ท่านผู้ชมครับเป็นจุดที่เป็นห้องพัก จุดที่ตีลูกได้ไหม
แขวนเสื้อใช้เข็มขัดรัดคอลูกแล้วก็ถ่ายคลิปส่งไปให้ภรรยา
ผู้ต้องหานี่ยังมีลักษณะท่าทางกระวนกระวายลุกลี้ลุกลน
แล้วก็บอกว่าหลังจากโควิดระบาดภรรยามาเอาลูกไปอยู่กับญาติที่อำเภอท่าลี่
ตัวเขาก็เทียวไปเทียวมาเพื่อจะขอคืนดีเมื่อวานก็ไปหาอีกแต่ถูกปฏิเสธ
เลยตัดสินใจเอาลูกมาที่ห้องพักของตัวเขาเอง
ภรรยาเผื่อภรรยาเห็นคลิปแล้วจะสงสารลูกแล้วก็กลับมาขอมาอยู่ด้วยกัน

เขาบอกอย่างนี้นะฮะ ก็ทำพิธีเฉยๆครับ สาเหตุเพราะอะไร ทำท่าเฉยๆให้ ให้ แฟนมารับเอาลูก
ซึ่งก็แน่นอนว่าผู้ชายคนนี้คิดผิดเต็ม
ที่ทำแบบนี้นะครับเพราะไม่ได้ผลอะไรเลย
ภรรยาไม่ได้เห็นใจหรือว่าไม่ได้กลับมาอยู่ด้วยนะครับ
ทำแบบนี้เนี่ยถูกแจ้งตำรวจแล้วก็ถูกจับดำเนินคดีนะครับ
ตอนนี้ถูกแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นนะครับ
แล้วก็นำเด็กไปตรวจร่างกายที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
เจ้าหน้าที่พาไปเพื่อจะดูหลักฐานต่างเพิ่มเติม
ถ้ามีอะไรเพิ่มเติมก็จะแจ้งข้อหาเพิ่มอีกนะฮะ ค่ะ